คุณผู้ชมคะดิฉันดูในโลกออนไลน์
ไปเจอเฟซบุ๊คของนางฟ้าซาตาน

เป็นภาพที่รถคันหนึ่ง

เอาหมาผูกไว้ท้ายรถกระบะ

คนเห็นภาพนี้หลายคนโอ้โหรู้สึกเศร้าใจเหลือเกิน
เกิดเหตุสลดขึ้นกับหมาตัวนี้
ดูสิคือมันแน่นิ่งไปแล้วนะคะ

ทีมข่าวเราก็ไปถามนะว่า
ที่คุณนางฟ้าสตานเห็นมันเกิดอะไรขึ้น

มันตุ๊กตาหรือว่าหมาจริง
มันหมาจริงคุณแล้วมันนิ่งแล้วอะ

ซึ่งคุณนางฟ้าซาตานเนี่ยนะคะเขาก็เล่าให้ฟังบอกว่าตอนนั้นเนี่ยกำลังขับรถจะไปทำธุระที่สุโขทัยแล้วก็เห็นกระบะคันนี้ค่ะคือขับมาชิดซ้ายท้ายรถน่ะมันเหมือนกับมีหมาผูกทิ้งไว้อยู่นะคะแล้ว
เขาก็ขับมาไกลเป็นกิโลนะคะ
เธอตัดสินใจหยิบมือถือขึ้นมาถ่าย

คนขับคนนี้ที่ทารุณกรรมสัตว
ทำไมโหดร้ายจังทำไมใจร้ายจัง

บอกว่าตอนท้ายคลิปเขาก็พยายามขับแซงไป
แต่พยายามจะดูหน้านั่นแหละ ก็เอาคลิปนี้มาโพสต์ลงโลกออนไลน์
ประสานเจ้าของโพสต์และสอบถาม
แล้วก็มีการประสานกับสภ.ศรีสำโรงที่สุโขทัยเนี่ยให้ตรวจสอบหน่อย
สรุปก็คือสุนัขที่ถูกผูกไว้ท้ายรถ
ถูกรถชนตายที่หน้าบ้านของคุณลุงวัย แปดสิบสาม ปี
ซึ่งคุณลุงคนนี้เนี่ยเขาบอกว่า
หมามาตายตั้งแต่หกโมงเช้าของวันพุธ
แล้วซากหมาถูกปล่อยทิ้งไว้ไม่มีใครเอาไปฝังเลยค่ะ
ก็เลยทำให้ตอนเย็นเนี่ยคุณลุงเลยตัดสินใจเอาเชือกเนี่ย
ผูกน้องหมาไว้ที่กันชนท้าย
แล้วก็ลากไปทิ้งห่างจากบ้านประมาณหนึ่งกิโลเมตร
นี่ค่ะคุณผู้ชมแล้วก็ทางด้านคุณลุงคนนี้
คือลุงเทิมงุ้นทองนะคะออกมายอมรับด้วยนะ
ว่าหมาเนี่ยหมาของลุงจริงแต่ว่ามันตายมาแล้ว
ลุงเขาก็เล่าให้ฟังบอกว่ามันนอนตายอยู่
ตอนที่ลุงมาใส่บาทหน้าบ้าน
แล้วพอเห็นแล้วก็รอดูว่าจะมีใครนะมารับเป็นเจ้าของหมาไหม
เพื่อที่จะเอาไปฝังแต่จนถึงตอนเย็นนะคะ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
เดี๋ยวมันจะส่งกลิ่นเหม็นเอาถุงพลาสติกมาทำเป็นถุงมือ
เอาไม้มางัดซากของหมาเนี่ยค่ะแล้วก็ใช้เชือกผูก
เอาไปคล้องไว้ที่ท้ายรถแล้วก็ถามว่าลุง
ทำไมลุงต้องทำแบบนั้นล่ะลุงบอกว่าอ้าว
เนี่ยแก่แล้วอายุเยอะแล้วมันอุ้มหมาเนี่ยไม่ไหว

แล้วก็กลัวด้วยไม่รู้ว่าหมาตัวที่ตายเนี่ย

ก็เลยบอกว่าตัวลุงเองไม่ได้มีเจตนาจะทำร้าย
หรือว่าจะทำให้คนรักหมาสะเทือนใจ
แต่ลุงก็อยู่กันเหมือนกับอยู่กันตายายอะค่ะ

พยายามที่จะมาช่วยอุ้มหมาขึ้นรถแล้ว
แต่ก็ทำไม่ไหวเลยต้องใช้วิธีการนี้
แล้วลุงก็บอกด้วยนะว่าเกิดมาไม่เคยทำร้ายสัตว์
แล้วก็เนี่ยครั้งนี้ที่ทำเนี่ยเป็นการทำด้วยความบริสุทธิ์ใจจริงๆ